ใกล้ปีใหม่แบบนี้หลายคนอยากจะหาสถานที่
ที่แบบว่าจะไปทำบุญเสริมสิริมงคลอะไรต่างแบบนี้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปที่วัดแห่งนี้

โอ้โหอะไรมันจะ ขนลุกขนพองขนาดนั้น ทำไมอะ

มีเรื่องราวของต้นโพโบราณเก่าแก่ที่เขาบอกว่าใครห้ามไปแตะต้องเลยนะ
ถึงขั้นว่าจะมีอันเป็นไป

คุณผู้ชมนี่คือภาพต้นโพที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันถึงเรื่องของความอาถรรพ์ ครับ
เป็นต้นโพขนาดที่ใหญ่มากแล้วก็ยืนต้นสูงเด่นมานานนับร้อยปีค่ะ

วัดกลางถนนพุทธสถานวัดแจ้งอยู่ที่ตำบลชัยภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง

ชื่อวัดกลางถนนก็บอกอยู่แล้วเราเคยนำเสนอกันไปแล้ว
วัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดที่อยู่กลางถนน

ต้นโพต้นนี้ชาวบ้านเขาว่ากันว่าใครมาตัดแตะต้องนี่ไม่ได้เลยนะ
ถ้าตัดแล้วใครเผลอมาตัดต้นโพหรือตั้งใจจะมาตัดมีอันเป็นไปแทบทุกรายเลย
แถมในตอนกลางคืนนะคะถ้าใครเดินผ่านบริเวณต้นโพต้นนี้
เขาจะพบกับเรื่องราวประหลาดที่ชวนขนลุกด้วย ยังไง
สมัยก่อนเนี่ยนะพื้นที่ต้นโพตรงนี้เป็นสุสานฝังเด็กตายหลายร้อยศพเลย
ส่วนใหญ่นี่เป็นเด็กทารกเป็นเด็กเล็กทั้งนั้นฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น
แต่พอเด็กตายไปนะคะไม่ได้มีการทำพิธี
แต่นำมาฝังเอาไว้เนี่ยเพราะบริเวณต้นโพแห่งเนี้ยอืม
เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ดอน
ทำให้น้ำท่วมไม่ถึงครับคนก็เลยนำร่างเด็กอะ
มาฝังไว้บริเวณนี้เยอะมาก และพอช่วงกลางคืน
ชาวบ้านหลายต่อหลายคนเขาจะพบเห็นเด็กตัวเล็ก
ออกมาวิ่งเล่น ไม่ได้มาแค่ตัวเล็กๆตัวเดียว
คุณคะ มา วิ่งเล่นกันเหมือนมีเพื่อนเล่นอะ มากันหลายตัวเลยว่างั้น เถอะ
เต็มไปหมดเลยก็สร้างความโอ้ยอกสั่นขวัญภาวะให้กับชาวบ้านแถวนั้นนะ
ขนลุกเหมือนกันนะคุณเดินอยู่ดีเจอเด็กวิ่งเล่นกันอย่างนี้
นั่นสิเขาบอกว่าแทบจะไม่มีใครอยากเดินผ่านแถวนี้เลยนะ
พอดึกคือโพเพแล้วก็ไม่เดินแล้วล่ะไม่มาแล้วล่ะ
ลุกกันไปหมดป้าชวีคนนี้ยังเล่าให้ฟังต่อด้วย
สมัยช่วงที่เขายังเป็นวัยรุ่นอายุสิบสามสิบสี่
เขามาตัดใบตองใกล้ใกล้กับต้นโพตรงเนี้ย
โอ้โหตัดเสร็จนะเอามือทาบอกตกใจแทบช็อก ไม่อะ
เห็นงู งูตัวใหญ่เท่ากับต้นตานนะคะคุณ ครับ
ใหญ่มากเลยนะแล้วเลื้อยออกมาจากโคนต้นโพ โอ้โห
คุณป้าชวีแกบอกแกเชื่อเลยแหละว่าต้นโพต้นนี้น่าจะเป็นที่สิงสถิตของเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
และบริวารของเจ้าแม่ที่เป็นงูนั่นเองอย่างที่มีสารตั้งอยู่แบบนี้
ซึ่งอย่างที่บอกไปคุณชนะจำได้แล้ว
คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าดูภาพมุมสูงนี้จำได้หรือเปล่า
จำได้แล้วค่ะ อ่าวัดแห่งนี้เนี่ยนะคะ
เราเคยนำเสนอกันไปว่ามีช่วงหนึ่งที่มีช่างจะมาตัดถนนผ่านนะคุณ
เห็นไหมว่าถนนต้องตัดอ้อมวัด
เนื่องจากว่าวัดตรงเนี้ยมันมีต้นโพอยู่ ครับ
แล้วมันไม่สามารถตัดต้นโพได้ คนที่มาตัดเสียชีวิตอะ คือ
ใช่ผู้รับเหมามั้งถ้าจำไม่ผิดนะนะ ใช่ค่ะ
ที่เขาจะมาทำการสร้างถนนตรงนี้เพื่อตัดผ่าน
แต่ไม่สามารถทำได้มันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ชาวบ้านในย่านนี้นะครับ ใช่แล้วชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่า
น่าจะเป็นอาถรรพ์ของต้นโพต้นนี้
ทำให้หลังจากนั้นก็คือไม่มีใครมากล้ามาตัดต้นโพอีกเลยคุณ
ก็เลยกลายเป็นว่าต้องตัดถนนแทน
ตัดถนนอ้อมต้นโพอ้อมวัดแทนนะคะและนี่ก็คือเรื่องเล่า
เป็นเรื่องราวอาถรรพ์ที่เกิดขึ้น
ชาวบ้านแถวนั้นเขาเชื่อกันแบบนี้นะคุณผู้ชมแต่ว่าเราก็ต้องย้ำตรงนี้แหละว่า
ยังไงซะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
อันนี้มันเป็นเรื่องราวความเชื่อที่ชาวบ้านเขาเชื่อแล้วก็เล่าสู่กันฟัง
เพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ที่เขาคาดว่าอุ๊ย
มันอาจจะเป็นอาถรรพ์แบบนี้จริงซึ่งเนี่ยพอต้นโพมันตัดไม่ได้อะ
ถนนมันจะตัดผ่านมันก็เลยทำไม่ได้ เขาก็เลยต้องเอ่อ เขาก็เลยต้องตี
ตีถนนอ้อมวัดอ้อมต้นโพชื่อวัดแห่งนี้ก็เลยชื่อว่าวัดกลางถนน
นั่นเอง ตามชื่อเลยตามลักษณะที่ตั้งเลยนะครับ

เป็นแหล่งท่องเที่ยวกลายเป็นเสน่ห์ของวัดแห่งนี้
ก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธานะ
บ้านเราเมืองเราเนี่ยมีเรื่องฮือฮาอาถรรพ์เยอะแยะ